ดูความคืบหน้าวันนี้นะครับมีการแสดงพลังแสดงออกเชิงสัญลักษณ
บริเวณหน้าสถานทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยนะครับ โดยในวันนี้ครับ
ตอนช่วงสายที่ผ่านมาครับที่สถานเอกอัครราชทูตอิสราเอล
ประจำประเทศไทยครับบริเวณถนนสุขุมวิทย
เขตวัฒนากรุงเทพมหานครนะฮะปรากฏว่ามีกลุ่มผู้สนับสนุน
ปาเลสไตน์ในประเทศไทยครับนำโดยนายไซยิดสุไลมานฮุไซนี
ผู้นำชีอะแห่งประเทศไทยองค์กรรณรงค์
เพื่อความเป็นเอกภาพของปาเลสไตน์หรือว่า พี เอส ซี Thailand
และสมาพันธ์คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด
จังหวัดชายแดนภาคใต้ นัดรวมตัวกันกว่า ห้าร้อย คนนะครับ
เพื่อชุมนุมแสดงออกเชิงสัญลักษณ์บริเวณหน้าสถานทูตอิสราเอล
ในประเทศไทยครับแสดงเจตนารมณ์ต่อต้านการกดขี่
ให้หยุดการเหยียดเชื้อชาติและการฆ่าล้างเผ่าพันธุ
ในพื้นที่ฉนวนกาซ่าที่ประเทศอิสราเอลครับ
โดยมีตำรวจบกนห้า หนึ่งกองร้อย
ดูแลรักษาความปลอดภัยในพื้นที่และอำนวยความสะดวก
ด้านการจราจรให้กับประชาชนนะฮะ บรรยากาศการชุมนุมนั้นแกนนำจากกลุ่มต่างๆ
ก็ผลัดกันพูดปราศัยมีการชูป้ายเรียกร้องสันติภาพแบบที่เห็นนี้นะครับ
แล้วก็มีการถือธงของปาเลสไตน์ครับโบกธงสะบัดไปมาแบบนี้
รวมทั้งมีการกล่าวบทสรรเสริญของชีอะหรือคำกล่าวสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้าครับ
เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในการต่อต้านอิสราเอลครับ
ด้านนายไซยิดสุไลมานผู้นำชีอะแห่งประเทศไทยบอกว่า
หลังจากเกิดสงครามที่ฉนวนกาซ่าทำให้มีผู้บาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก
ซึ่งสาเหตุการเกิดสงครามในครั้งนี้เกิดจากการถูกกดขี่ข่มเหง
ของอิสราเอล ชาวปาเลสไตน์จึงออกมาต่อสู้เพื่อความยุติธรรมครับ
นี่นะฮะ และนอกจากนี้ครับยังบอกด้วยนะครับว่าวันนี้เนี่ยมา
ต่อสู้เพื่อชาวปาเลสไตน์ในเชิงสัญลักษณ์และมาเพื่อต้องการ
เรียกร้องว่าอย่าปิดตากับการกดขี่เพราะการกดขี่เป็นความ
ชั่วร้ายที่รุนแรงที่สุด และเชื่อว่าถ้าปัญหาปาเลสไตน์ไม่จบ
โลกทั้งโลกจะต้องเจ็บปวดครับเพราะวันนี้สงครามเริ่มขยาย
วงกว้างออกไปแล้วซึ่งสหประชาชาติยังไม่ออกมาพูดอะไร
สหประชาชาตินั้นถูกตั้งขึ้นมาเพื่อปกป้องชาวโลก แต่กลับ
กลายเป็นว่าออกมาปกป้องชาวยิวนะครับ อันนี้ก็เป็นในมุม
ของการปราศัยและความเห็นส่วนตัวของผู้นำชีอะแห่งประเทศ
ไทย และนอกจากนี้ครับนายไซยิสุไลมานนั้นยังพูดถึงแรงงาน
ฮามาสนั้นจะไม่ทำอันตรายอะไรกับตัวประกัน และจะได้รับ
การปล่อยตัวโดยเร็วที่สุดอย่างแน่นอนเพราะตัวประกันเฉลย
หรืออะไรก็ตามแต่ที่ไม่ใช่อิสราเอล พวกเขาคือแขก นี่คือ
ความคืบหน้าล่าสุดนะฮะแล้วก็มีตำรวจคอฝเนี่ยมาดูแลความ
เรียบร้อยด้วยนะฮะในช่วงการจัดกิจกรรมช่วงเก้าโมงถึง
ครับมีการโพสต์แจ้งปิดทำการสถานเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำ
ประเทศไทยในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ ยี่สิบสาม ตุลาคม เนื่องจาก
เป็นวันหยุดราชการตามปฏิทินของประเทศไทยอีกด้วยครับ ค่ะ